ไปดูที่จังหวัดแม่ห้องศรกันหน่อยนะคะ
ที่นั่นก็เจอฝนเจอลมแรงเหมือนกันค่ะ
ทั้งลมฝนที่พัดกระหน่ำมานะคะทำให้ต้นไม้ใหญ่สองต้นเนี่ย
มันล้มลงมาทับสองพ่อลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
โชคไม่ดีเลยนะคะที่ลูกวัยขวบเศษเสียชีวิตทันทีค่ะ
เย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีลมพายุกระหน่ำในเขตตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอย่างหนักนะคะ
ทำให้ต้นหางนกยูงขนาดใหญ่ล้มทับจักรยานยนต์ที่ขี่ผ่านมา
มีนายกุณฑรวัยยี่สิบห้าปีชาวไทยใหญ่เป็นคนขี่
มาพร้อมกับลูกชายอายุแค่ขวบกว่าเองค่ะ
ขี่ผ่านถนนสายเลี่ยงเมืองมาถึงตรงนี้คือก่อนสี่แยกบ้านนาหมากปินนะคะ
นายกุณฑรเนี่ยบาดเจ็บแต่ว่าลูกชายวัยขวบเศษไม่รอดนะคะเสียชีวิตค่ะ
สอบถามเนี่ยนายกุณฑรก็เล่าให้ฟังว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านศพสอย
มากับลูกชายที่นั่งเบาะเสริมด้านหน้า
กำลังจะไปรับภรรยาที่ทำงานอยู่โรงงานบริเวณถนนเลี่ยงเมือง
แล้วระหว่างทางเนี่ยลมพายุมันพัดมาแรงมากแล้วก็แรงขึ้นเรื่อย
แล้วต้นไม้ที่อยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยอยู่มันหักโค้นลงมาเลยค่ะ

หลังเกิดเหตุองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูก็รีบนำรถแบ็คโฮ
ยกต้นไม้ออกจากถนนนะคะแล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดการจราจรด้วยค่ะ